ไปดูที่นนทบุรีกันหน่อยนะคะอุกอาจมากค่ะ
นักเรียนช่างกลสามคนกำลังจะขี่รถเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรจะกลับบ้านอยู่แล้ว
อยู่อยู่มีวัยรุ่นอีกสามคนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา
มีทั้งปืนปากกามีทั้งมีดดาบขี่ไล่ทำร้ายกันมาค่ะ
แล้วเป็นจังหวะที่รถของเด็กช่างกลถูกเบียดจนล้มโอ้โห
ช่างกลมากันสองวัยรุ่นมาสามเตรียมตัวจะเข้าไปรุมสกรรมแล้วเกิดอะไรขึ้น

ทะเบียนอะไร
น้องสองคนยกมือไหว้ขอช่วยเลยพี่อย่าทำอะไรผมเลยแล้วเนี่ย
ต้องขอบคุณคุณลุงรอปภเสื้อสีส้มคนเมื่อสักครู่นี้มากเลยนะคะ
เขาเข้ามาห้ามได้ทันทั้งที่เห็นว่าแก๊งวัยรุ่นสามคนนั้นมันมีอาวุธอะ
สามคนนั้นก็เลยล่าถอยไปค่ะเนี่ยเห็นชัดเลยว่าขี่ไล่เขามาแล้วก็เงื้อมีด
แล้วนี่คนนี้นี่เดินบุกเข้าไปเลยล้วงปืนปากกาออกมาด้วยบอกเฮ้ย
ขอดูหัวเข็มขัดหน่อยดินี่คุณลุงแกเห็นนะแกเดินมาห้ามเลย
ไอ้แก๊งนั้นถึงได้ขี่หนีไปได้นะคะ เราส่งคุณระวีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ได้เจอกับคุณลุงพิพบเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เข้าไปห้ามอะค่ะ
ลุงพิพบบอกว่าวันนั้นน่ะเห็นว่ามันผิดปกติตั้งแต่ขี่รถไล่กันมาแล้ว
นี่ลองฟังคุณลุงเล่านะคะ ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อนกัน
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่ครับมัน เขาก็ตรงนี้ครับไล่กันมาแล้วก็ล้มจนเขาจะฟันนะครับ ตะโกนว่าด่ากันไหม ไม่ครับมันนิ่งกันมาอยู่อย่างนี้ครับผมก็เลยเอ้ยจะฟันผมก็เลยชี้ว่าเฮ้ยน้องทำงี้ไม่ได้นะ ในในหมู่บ้านไม่ได้ไม่ได้เลย เขาเห็นเขาก็ตกใจครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับไป ได้คุยกับคุณยายนงด้วยนะคะคุณยายนงเป็นยายของหนึ่งในน้องที่โดนไล่ขี่รถไล่จนล้มเนี่ยค่ะ
คุณยายเล่าบอกหลานกลับมาบ้านนี่กลัวตัวสั่นกลับมาเลยอะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าจะถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายตกใจมาก
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มที่มาหาเรื่องเลย
เขาจะมาขอดูหัวเข็มขัดแต่หลานกับเพื่อนพยายามขี่หนีมาเพราะไม่อยากมีเรื่อง
นี่ยายก็ห่วงความปลอดภัยบอกเอ้ยวันนี้หยุดเรียนดีไหม
แต่นี่ก็ไปเรียนแล้วเขาบอกเขาอยากเรียนหนังสือ
เขาบอกไปเติมน้ำมันตรงปั๊มตรงเนี้ยค่ะอ่าปั๊มแล้วก็โดน
บอกเขาเรียกให้จอดจอดมันก็จอดมันเขาก็จะมาขอดูไหนอยู่
ยังเห็นนั่นแหละค่ะแต่น้องก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคู่อริหรือเป็นไม่ไม่ไม่เขาไม่รู้จักเลย

หลังตำรวจชุดสืบสวนนะคะที่คุณยายเนี่ยได้ไปแจ้งความก็คือ
พื้นที่สพบังศรีเมืองเขาตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด
รู้ตัวแล้วว่าสามคนนั้นเป็นใคร
ทีอายุสิบแปดเป็นคนขี่

ไมค์อายุสิบแปดคนซ้อนและเป็นคนที่ใช้มีดไล่ฟันเด็กอะค่ะ

กระสุนหกนัดมีดยาวสามเล่ม
ประทัดลูกบอลจำนวนนึงแล้วก็รถที่ใช้ก่อเหตุ
สอบปากคำดูทั้งสามคนบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ก็คิดว่าสองคนนั้นเป็นคู่อริเก่า

ก็คือน้องเด็กช่างคนสองคนที่โดนขี่รถไล่อะ

แล้วเปิดโอกาสให้เกิดภาพนี้
พูดคุยเคลียร์ใจแล้ว

เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ได้เป็นอริกันมาก่อน

หลังจากออกจากโรงพักไปมันจะยังไงดีอะ

แล้วก็คุมตัวส่งสารดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ผมเห็นจับกันมาหลายปีแล้ว เนาะ

ขอให้จับแล้วก็มีมิตรภาพกันได้ดีนะ